ส่วนนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์นะคะก็ออกมายอมรับว่าตอนนี้ได้มีการสวมคอนเวิร์ต
แยกทางกับอดีตหวานใจอย่างดาลิ่งอารดาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยให้เหตุผลว่าไม่ใช่เรื่องของมือที่สามแน่นอน
แต่เป็นเพราะว่าต่างคนต่างมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันค่ะ
หลังจากคบหาดูใจกันมานานถึง สอง ปีนะคะ ความรักของนักร้องหนุ่มแกงแกงส้มธนทัศน์และดาริ่งอารดาก็ไปไม่รอดซะแล้วค่ะ
โดยฝ่ายชายได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าเลิกรากับดีเจสาวไปสักพักหนึ่งแล้ว
โดยให้เหตุผลว่าเพราะทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยตรงกัน
และอยากให้ฝ่ายหญิงไปเจอคนที่ดีกว่า จึงขอลดสถานะเป็นเพียงเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ห่างกันแล้วครับผมห่างกันแล้วนะครับก็อย่างที่เคยบอกว่าผมก็ให้เวลาเป็นตัวบอกว่
ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ใช้ชีวิตของเราครับเหมือนเราก็อยากให้เขาได้ไปเจออะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าคือเหมือนกับว่าเราเดินมาด้วยกันถึงจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่า อย่างที่บอกครับเวลามันจะเป็นตัวบอกเองว่ามันมันจะไปกันยังไง
มือที่สามไม่มีนะครับเพราะว่าเราคุยกันแบบเข้าใจจริงว่าเฮ้ยว่าเราเลือกที่จะจบยังไงยุติยังไง
แยกกันโดยที่ใช้คำว่าเข้าใจมาเป็นอันดับแรก
มันไปรวมกันแล้วก็เหมือนกับว่ามันก็ผ่านมาแบบนานแล้ว